ดูไปดูข้อมูลของกินกันต่อเลยนะ

กล้วยปิ้งร้านนี้บอกเลยว่าขายดีมาก

ทุกวันนี้ก็ยังขายดีเหมือนเดิม
กล้วยปิ้งร้านนี้คือกล้วยปิ้งพระลือซอยหนึ่ง

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลกตาม

ของการปิ้งขายนี่เขาหั่นเป็นแว่นแว่นเสียบใส่ไม้ แล้วก็รูดกล้วย ใส่ถุง ราด ด้วยน้ำเชื่อมกะทิ กล้วยปิ้งสไตล์นี้ดิฉันชอบมากเลยนะ เออ อุ๊ยอยาก กินอะอุ้ย โอ้ แล้วราดกะทิ โอ้โห

คือมีแบบห่ามกับแบบสุกเลย เออแล้วแต่คนชอบบางคนชอบนิ่มหน่อยบางคนชอบแข็งหน่อย ถูกต้อง

แล้วต่อให้กล้วยจะขึ้นราคาจะแพงยังไง
ก็ยังคงขายห้าบาทเท่าเดิม

ที่ชื่อว่าคุณวสันทองน้อยอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
คุณแม่ค้าคุณวสันบอกว่ายึดอาชีพขายกล้วยปิ้ง

จนตอนนี้เขาขยายเส้นทางให้กว้างให้สะดวกก็ยังคงขายอยู่ที่นี่เหมือนเดิม แล้วก็ขายราคาเดิมด้วย ส่วนกล้วย
คือเขาบอกว่าจริงมันต้องเป็นแบบแล้วแต่พันธุ์

มีการเลือกสายพันธุ์ของกล้วยน้ำว้าอีกนะ

แล้วก็ให้เราได้เลือกทานกันตามใจชอบ

แม่ค้าวสันบอกว่าต้องเลือกกล้วย
ให้มีเทคนิคก็คือว่าไม่ฝาดไม่เละจนเกินไป

ถูกต้องนะแล้วนอกจากนั้นน้ำกะทิก็เข้มข้น
จะใช้หัวกะทิกับน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเคี่ยว

ร้านเนี่ยเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงค่ะสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นน่ะนะคะ
ใครไปไม่ถูกหรืออยากจะสั่งจองไว้ก่อนแล้วถึงหน้าร้านโฉบรับของไปเลย
พิศนุโลกใช่ไหม กำลังดูอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนของพิศนุโลก โทรหาเลยค่ะ
ริมถนนพระลือซอยหนึ่งตำบลในเมืองเขตอำเภอ
นึกไม่ออกดิคุณไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอะ มันนึกออกได้ไงล่ะ
แล้วกันคุณผู้ชมถ้าใครไปไม่ถูกไปไม่เป็น ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หก สาม หก นะคะ
กล้วยปิ้งพระลือซอยบ้านแล้วคุณจะรู้ว่ามีของดีเยอะที่บ้านคุณ